เขาบอกว่าพวกหนูอาจจะต้องอกเจาะกันเป็นแถวก็เป็นได้
แต่เขาบอกว่าชอบคนที่ friendly หน่อยๆแถมขี้เล่นนิด ดิฉันก็ชอบแต่พออ่านมาถึงประโยคนี้ปุ๊บ โอ๊ยตายแล้วชอบ

ในดวงใจอยู่ซึ่งเป็นนางเอกด้วยจะเป็นใครกัน
ใครอะคุณ ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ พี่ใหม่น่ารักมาก เป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก ผมบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่แบบ

ก็ความจริงไม่ได้แบบเรื่องหน้าตาอะไรซะมากกว่า
คือผมคิดว่าถ้าเขาแค่หวังดีกับเรา
รักเราจริงรักครอบครัวดูแลเราจริง
แล้วก็เรื่องความซื่อสัตว์เป็นสิ่งที่สำคัญมากกับการมีชีวิตคู่อะไร

แต่ผมก็ชอบผู้หญิงมีอายุมากกว่า
ผมคิดว่ามิตรภาพดีหายาก
คนที่หวังดีกับเราหรือว่าเรารู้สึกดีด้วยหายากจริง
ก็อยากจะคีบตรงนี้ไว้แล้วก็ไม่อยากให้เป็นข่าว